ดิฉันก็รวบรวมเรื่องราวคลิป

ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องเขาเนี่ย

แม่เด็กด้วยเลยแม่

เรื่องอะไร ขอโทษ ขอโทษค่ะไม่ทำอีก ขอโทษ

ก็หนูขอโทษนะแม่

ที่หนูเป็นเด็กดื้อหนูขอโท

หนูจะดื้อต่อไปหนูขอโทษ

ใส่ชุดไทยกำลังจะไปงานสวย

ขอโทษโถเอ้ย

อารมณ์แบบนี้นะผมว่าเป็นกันแทบทุกคนสำหรับเด็กนะ
ใช่เช้า ตื่นมาก็งอแงไม่อยากไปโรงเรียน ไม่อยากไปโรงเรียน
นี่แต่งชุดเต็มขนาดนี้ยังไม่อยากไปอีกเหรอลูก
แต่ผมว่าเขาน่าจะมีกิจกรรมอะไรบางอย่างนะสำหรับน้องคนนี้เนาะ
ยังไงซะน่ารักแบบนี้ตอนนี้น้องเขาก็ดังในโลกโซเชียลกันไปแล้วกับลีลา
ร้องไห้ตอนนี้ไม่ร้องร้องไห้แล้วร้องเพลง ร้องเพลง
เด็กดื้อบางทีก็นะก็ต้องร้องไห้ขอโทษเด็กดื้อมันดูไม่ดี
แต่มาเป็นเด็กพี่ดีไหม
แหม

คุณเตรียมมามุกนี้มุกนี้คุณเตรียมมาเหรอคะ?